มีเรื่องมาเตือนกันนะครับเพราะว่าความจริงเขาก็เตือนมานานแล้ว
เวลารถเสียมีอุบัติเหตุเนี่ยแน่นอนว่าเวลารถจอดอยู่ข้างทาง
ตัวเราเนี่ยต้องหลบให้พ้นรัศมีของรถที่เขาวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะ
แต่คราวนี้มันมีกรณีเกิดขึ้นก็คือมีชายหญิงคู่หนึ่ง
เขามีปัญหามีปากเสียงกันก็เลยยืนเคลียร์กันริมถนน
ปรากฏว่าถูกรถชนจนเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ
เนี่ยท่านผู้ชมครับกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพชายหญิงคู่หนึ่งกระชากลากดึงกันอยู่กลางถนน
ก่อนที่ทั้งคู่จะล้มลงบนถนนแล้ว
เหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
ชนทั้งคู่จนแน่นิ่งไปอ่ารถกระบะคันนี้ก็ขับ
หลบหนีไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมีรถที่ขับตามหลังมาอีกคันนึง
ทั้งสองคนนอนอยู่กลางถนนนะเขาก็พยายามเบี่ยงหลบ
แต่ก็มีรถเก๋งสีขาวอีกคันหนึ่งขับมา
แล้วก็ทับร่างจนเสียชีวิต
แล้วลากกันไปไกลประมาณสิบเมตรคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
พอเห็นเหตุการณ์ก็ลงมานะมาดูเหตุการณ์มาโทรแจ้ง
ตำรวจเพื่อให้คนมาช่วยเหลือโอ้โห
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
เกิดขึ้นเมื่อตีสามคืนที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุเป็นช่วงหลักกิโลเมตร
ตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะฮะ ที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวบุญเพียรต้อไทยสงฆ์ เป็นชาวจังหวัดชนบุรี
กับนายธวัฒน์จิตมั่นเป็นชาวจังหวัดศรีสเกตเสียชีวิตอยู่กลางถนนทั้งคู่
สภาพศพถูกรถชนจนร่างแหลกกระดูกนี่หักไปทั้งตัวกระโหลกศีรษะแตก
มีเพื่อนผู้เสียชีวิตนั่งร้องไห้อยู่ในที่เกิดเหตุ ตำรวจก็สอบสวนเพื่อนผู้ตายนะครับ
เพื่อนผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนเนี่ยเขาเป็นคู่รักกันนะ
ก็ไปกับเพื่อนอีกสองคนไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งขากลับกลับด้วยกันจักรยานยนต์คันเดียว
นั่งซ้อนสี่กันมาสี่คนจะกลับบ้านบ้านพักอยู่ที่ตำบลพลูตาหลวง
มาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าผู้ตายทั้งคู่เนี่ยที่เขาเป็นแฟนกันเนี่ย
เขาก็มีปากเสียงกันทะเลาะอะไรกันไม่รู้นะเพื่อนก็เลยบอกเอาอย่างนี้
จอดจักรยานยนต์จอดรถ ลงไปเคลียร์กันเดี๋ยวเพื่อนสองคนที่มาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเขาขี่จักรยานยนต์ไปเข้าห้องน้ำก่อนห้องน้ำอยู่แถวที่เกิดเหตุแถวนั้นมี
พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนถูกรถชนตายทั้งคู่เลย
แล้วรถเขาจอดอยู่ตรงนี้เหรอ หนูหนูหนูเป็นคนขับ มอเตอร์ไซค์คันเดียว ขี่กันมาค่ะ ไปเวก้าค่ะ เขามา เขา เขาไปไหนกันมา
คือพอย้อนไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นเหตุการณ์ไงว่าตอนที่เขายืนคุยกันอยู่สองคนเคลียร์กัน

กระบะคันแรกชนปุ๊บหายไปเลย

ตอนนี้กำลังไล่ติดตามทั้งรถกระบะแล้วก็รถเก่งนะครับ
เพราะว่าหนีกันไปเลยนะฮะ

ถนนก็มีไฟส่องสว่างนะ
มันไม่ได้มืดตึ๊บแบบมองอะไรไม่เห็นอะนะ
ก็เตือนกันไว้นะครับทุกผู้ชมครับอันตรายนะครับ